ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะขนผักนะแล้วคนขับหลับในอืม
รถเนี่ยนะครับมันเสียหลักข้ามเลนไปชนฝั่งนู้นอีกสามคัน
เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่งฮะ
เนี่ยฮะ โอ้โหจอดอยู่แท้เลยเมื่อกี้อีกคันหนึ่งกระเด็นออกนอกกล้องไปแล้ว
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้ยินเสียงเบรกเนี่ยดังลั่นมาก่อนเลยนะฮะ
แล้วรถก็มาพุ่งชนได้รับความเสียหายไปหลายคัน
จากนั้นก็มีคนวิ่งออกมาดูเหตุการณ์ครับเป็นผู้หญิงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
เหตุเกิดที่ถนนพัฒนาการตะบนปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ใกล้หลังเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบรถกระบะอีซูซูนะฮะ
สีเงินนะครับทะเบียนอุทัยธานีติดคอกด้านหลัง
รถกระบะเนี่ยบรรทุกผักมาเต็มคันเลยนะครับ
สภาพด้านหน้าพังยับเยินชนติดกับข้างรถกระบะฟอร์ดนะฮะ
ทะเบียนกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ยังพบนายสุชาติสิริสวัสดิ์อายุเจ็ดสิบสองปี
เสียชีวิตในสภาพร่างเนี่ยถูกอัดติดอยู่กับระหว่างรถกระบะทั้งสองคันนะฮะ

ห่างจากจุดที่พบรถทั้งสองคันไปประมาณยี่สิบเมตร
ถูกชนพังยับเหมือนกันนะฮะรถกระเด็นอยู่ข้างถนน
หม้อน้ำแตกครับจอดอยู่กลางถนน
ในรถพบร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงหนึ่งรายนะครับ
บาดเจ็บที่บริเวณขาแล้วก็ศีรษะกู้ภัย
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับโอ้โหความเสียหายเยอะจริง
ต่อมาตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่า
รถกระบะขนผักเนี่ยขับมาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลักฮะ

ข้ามเลนมามาชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างก่อนแล้วก็รถเก๋ง
แล้วก็มาชนในสุชาติฮะคนขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
แล้วก็ลากไปชนติดกับรถกระบะสีดำนะครับที่บอกว่าอยู่ระหว่าง

รถสองคันนะครับ ส่วนคนขับรถขนผักนะฮะ
นายอดีศักดิ์บุญน้อมอายุยี่สิบสามปีก็รอตำรวจอยู่ตรงนั้น
เล่าบอกว่าผมขับรถมาพี่พอมาถึงตรงนี้ผมยอมรับเลย
ผมวูบพี่แล้วผมหลับในครับ อืม
เราก็ไปส่งเรือนจำ อ๋อไปของเรือนจำ เหรอฮะแล้วเรา
แล้วไอ้ซาเล้งนี่มายังไงน้องมายังไงครับ

ครับแล้ว ชนแรงไหมฮะตกใจไหม น่าจะเลย

ตำรวจนำตัวนายอดีศักดิ์คนขับรถขนผัก
คนนี้น้องผู้ชายเสื้อดำเนี่ยนะครับไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
แล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตครับ

เรื่องบนท้องถนนนี่ยังเป็นเรื่องรายวันนะคะ
ความพร้อมของคนขับรถก็เป็นเรื่องสำคัญ
ในหลายข้อที่ต้องตระหนักมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น